คนงานชายอายุยี่สิบเจ็ดปี
เคาะร้ายนะครับจริงข่าวแบบนี้เราอ่านให้ฟังบ่อย
จะไปเชื่อมรอยรั่วไอ้ถังน้ำมันขนาดใหญ่นะ นะฮะ ค่ะ

ระเบิดคราวนี้ตกลงมาจากที่สูงนะครับ
ไม่น้อยกว่าสิบเมตรเขาบอกแบบนั้น
คอหักกระดูกหักหลายส่วนหลายท่อนเลย

เหตุสลดนี้นะครับเกิดขึ้นในโรงงานผลิตยางมะตอยครับ
ในตะบนพุแคร์อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี
ผู้เสียชีวิตคือนายน้ำมนต์บุญจันทร์อายุยี่สิบเจ็ดปีครับ
นอนเสียชีวิตในสภาพที่เสื้อขาด
มีบาดแผลที่ศีรษะมีเลือดออกจากปาก
และมีเลือดออกจากหูด้วยนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
คือไปตรวจสอบตามร่างกายนะครับ
พับไปหมดคอหักครับขาซ้ายก็หักหลายท่อน
ใกล้กันพบฝาถังขนาดใหญ่เลยกว้างสามเมตรอะนะฮะ
สภาพพังยับแล้วก็มีท่อเหล็กยาวหกเมตร

นายวาสนากายฤทธิ์นะครับเป็นเพื่อนร่วมงานของผู้เสียชีวิต
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคุณนักข่าว
บ่ายสี่โมงเย็นได้ก็ช่วยกันกับผู้เสียชีวิตนั่นแหละ
ตรวจสอบรอยรั่วของถังบรรจุน้ำมันเตา
และผู้เสียชีวิตก็เตรียมเครื่องเชื่อมไฟฟ้า
แล้วก็เอาสายดินเกาะติดไว้ที่ด้านล่างของถังน้ำมัน
ส่วนหัวเชื่อมเอาขึ้นไปแล้วอยู่ด้านบนนะฮะ
อย่างที่บอกไปมีความสูงจากพื้นดินประมาณสิบเมตร
สูงทีเดียวนะครับไม่กี่นาทีได้ยินเสียงดังสนั่น
ร่างของนายน้ำมนต์กระเด็นลอยตกลงมากองอยู่กับพื้นครับ
พร้อมกับฝาถังน้ำมันแล้วก็ท่อนเหล็ก
ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสิบห้าเมตรดูแรงมันนะฮะ

คือตอนนั้นเห็นเพื่อนยังมีลมหายใจอยู่
รีบแจ้งความแจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เลย
แต่พอเจ้าหน้าที่มาถึงครับคุณผู้ชมครับ
คือในน้ำมนต์เขาเสียชีวิตซะแล้ว
วาสนาบอกว่าเล่าด้วยอาการโศกเศร้าเลย
มันเกิดเร็วมากพี่ผมตั้งตัวไม่ทัน
จะช่วยเหลือเพื่อนก็ช่วยไม่ทัน
เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานนะครับว่า
อาจจะเกิดจากแรงดันที่อยู่ในถังน้ำมันนะฮะ

มันเกิดประกายไฟแน่นอนครับตอนเชื่อมเนี่ย
แล้วก็เกิดการระเบิดขึ้น

ถังก๊าซถังน้ำมัน

หรือวัตถุไวที่เคยใส่วัตถุไวไฟนะครับ
เวลาท่านจะไปแปลงสภาพมันเนี่ย